คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงศิลปินดารากับผู้จัดการส่วนตัว
นี่เป็นของคู่กันเลยเขาต้องอยู่เคียงคู่กันมาเลยนะเพราะว่านอกจากจะหางานแล้วก็ต้องดูแลเรื่องส่วนตัวต่างนานาด้วย
วันนี้ค่ะเราจะพูดถึงศิลปินลูกทุ่งที่มีผู้จัดการส่วนตัวพ่วงด้วยตำแหน่งหวานใจกัน
รวบรวมมาฝากเลยคนแรกเลยค่ะนี่เลย
ลูกทุ่งสาวอินดี้สาวน้อยร้อยล้านวิวน้องกระต่ายพันนิพา
ที่เปิดใจว่ากำลังคบหากับผู้จัดการส่วนตัวอย่างครูภัยบูลแสงเดือน
คือต้องบอกนะว่าเส้นทางความรักของคู่นี้เนี่ยโอ้โหมันมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย
ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเปิดตัวว่าคบกันปุ๊บอู่เจอดราม่าปั๊บเลย
บางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมไม่ควรเอาลูกศิษย์มาเป็นแฟน
แต่ถึงยังไงทั้งคู่ก็จับมือแล้วก็ให้กำลังใจกันมาได้นะ
ปัจจุบันนี้ค่ะทั้งครูภัยบูลแล้วก็น้องกระต่ายมีโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคน
นั่นก็คือน้องเพลินเพลงพินนะตอนนี้น้องเพลิงเพลงพินอุ้ยกลายเป็นขวัญใจพี่ป้านะ
อากันไปแล้วน่ารักน่าชังสุดสุดสำหรับใครที่อยากจะติดต่องานน้องกระต่ายไปเลยจ้ะ
ศิลปินสังกัดจวดจ้าสตูดิโอติดต่อครูภัยบุญโลศเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็รอติดตามผลงานกันได้นะคะอีกหนึ่งศิลปินที่คบกับแฟนและแฟนอะไรนะคบกับแฟนคลับ
และแฟนสาวก็ควบตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวไปด้วยนะคะนั่นก็คือหนุ่มโชคโชคมงคลนั่นเอง
แล้วก็คุณนัทจุธารัฐค่ะจากแฟนคลับที่ชื่นชอบผลงานของโชคโชคมงคล
สู่การเป็นผู้จัดการส่วนตัวและคู่ชีวิต ทั้งคู่เนี่ยอายุห่างกันเก้าปีนะฝ่ายหญิงโตกว่านะคะ
แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคกับความรักครั้งนี้ค่ะซึ่งทางโชคเองเนี่ยก็ได้เปิดใจว่ารู้สึกดีใจ
แล้วก็มีความสุขมากที่มีผู้หญิงคนนี้หรือว่าคุณนัทเข้ามาในชีวิต
ต่างคนก็ต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันยิ่งช่วงดรามงดราม่าต่างจับมือผ่านกระแสดราม่ากันได้นะฮะ
ด้วยความรักนะคะปัจจุบันเนี่ยคุณนัทภรรยาของคุณโชคเนี่ย
ก็เตรียมให้กำเนิดลูกชายคนแรกในอีกไม่กี่เดือนที่จะถึงนี้แล้วด้วยค่ะ

เออปิดท้ายที่ลูกทุ่งสาวเจ้าของฉายาเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
พี่ฝนธนสุนทร

ธีกรคู่กัดสะบัดข่าวทางไทยรัฐทีวีของเรา
คุณผู้ชมอย่างที่ทราบพี่ฝนมาอัดรายการนี่พี่เอย์
ค่ะเรียกว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดย้อนกลับไปปี สองห้าหกสี่ พี่เอก็ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางรายการพี่วูดดี้ไปเลยทำ อ่า

ก็ดูแลกันอยู่ไม่ห่างเลยนะคุณผู้ชมนะ